เคสนี้หึงหวงเหมือนกันแต่แบบเขาบอกหึงอะไรได้ขนาดนี้
ฝ่ายสามีเป็นทหารนะคะยศสิบเอกอืม
ฝ่ายภรรยาเนี่ยตั้งท้องอยู่สามเดือน
เขาบอกโดนสามีกระทืบจนน้ำคร่ำแตก
มีภาวะเสี่ยงแท้งคือชีวิตลูกตอนนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ เลยค่ะแล้วพอได้พูดคุยฟังเรื่องราว
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
ตั้งแต่คบกันมาเนี่ยเอาช่วงก่อนท้องเนี่ยนะคะ
ถูกทำร้ายร่างกายต่อเนื่องมาสามสี่เดือนติดกันนะคะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเธอท้องอยู่สามเดือนนะอายุยี่สิบเก้าปี
วันนี้นั่งวิวแชร์มามาพร้อมกับคุณกันจอมพลังเลยนะคะ
มาร้องขอความเป็นธรรมกับกองทัพบก
เธอบอกว่าเธอถูกสามียศสิบเอกสังกัดค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
คบกันเนี่ยมิถุนายนปีที่แล้ว
บอกถูกทำร้ายร่างกายห้าครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกคบกันมาเนี่ยมิถุนาใช่ไหมคะ
กรกฎาสิงหากัญญาสามเดือนแรกที่คบกันยังดีอยู่

กับสามีทหารไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วเธอบอกขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเธอเข้านานหรืออะไรแหละ
สามีคิดว่าแอบไปคุยกับผู้ชายคนอื่น จังหวะเช็คบงเช็คบินขับรถจะกลับบ้านนะคะ
จอดรถข้างทางแล้วทุบตีเธอพอกลับไปถึงที่พักก็ทุบตีอีก
แล้วทำต่อหน้าแม่ของสามีด้วย สุดท้ายเธอต้องไปโรงพยาบาล
ซี่โครงหัก นั่นคือครั้งแรกตุลาปีหกห้า ครั้งที่สอง
เดือนต่อเดือนเลยค่ะพฤศจิกาปีหกห้า
สามีทหารเห็นเธอคุยโทรศัพท์กับลูกค้าเข้าใจว่าคุยกับผู้ชายอีกแล้ว
กระโดดถีบลงจากโซฟาเลยนะคะแล้วก็เข้าไปทุบตี

กระดูกซี่โครงใต้ราวนมนี่ร้าว

กับสามีทหารไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน

โทรศัพท์ฟาดหน้าเธอโดนสันจมูก
เลือดกำเดาไหลแล้วก็ตบหน้าซ้ำ

ข้ามธันวามามกราเอาอีกแล้ว
กับสามีทหารไปงานวันเกิดเพื่อน
แต่สามีดันไปมีปัญหากับเพื่อนเจ้าของวันเกิด

แล้วตอนนั้นเธอรู้สึกเหมือนแพ้ท้องอะค่ะ
ก็เลยไปซื้อที่ตรวจคันมาตรวจ

สามีทหารบอกเธอขอดูโทรศัพท์หน่อยสิ
บอกได้แต่แลกกันดูนะ

ขอดูของสามีด้วยเท่านั้นแหละค่ะ

บอกน้ำคร่ำไหลเลือดออก
แล้วก็เหวี่ยงเธอกลับขึ้นเตียงอีกรอบนึง

หมอบอกว่ามีภาวะเสี่ยงจะแทงลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

แม้แต่ครอบครัวของสามีทหารเองก็เพิกเฉยเข้าข้างลูก

ก็มีผู้ใหญ่ในค่ายทหารทั้งระดับผู้พันผู้กองหัวหน้าหน่วย
โทรมาหาเธอบอกเอายังไงอะเราจบเรื่องกันแบบเงียบได้ไหม
นี่ลงโทษให้แล้วนะทางวินัยเลยเนี่ยสั่งขังสามสิบวัน
แต่เธอบอกเอาจริงก็ไม่รู้หรอกว่าอยู่ในค่ายขังจริงหรือว่าไม่ได้ขัง

งเคราะห์คนนั้นก็เลยไม่พอใจฉีกเอกสารทิ้งต่อหน้าต่อตาเธอเลย

ผู้ใหญ่โทรเข้ามาข่มขู่คุณกันจอมพลังด้วยบอกอย่ามายุ่งเรื่องนี้เพราะอาจจะไม่ได้รับความปลอดภัยนะลองฟังคุณกันนะคะ เล่าให้ผมฟังนะน่าตกใจมากนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยพูดกูมึง พูดว่ามึงรับไปเหอะ พูดแบบพี่น้องเพื่อนมึงรับไปเหอะ ตัวมึงก็เสียแล้ว โดนกระทืบก็โดนกระทืบแล้วผู้ชายมันไม่ปัญญามาดูแลมึงเหอะมึงกำขี้ดีกว่ากำตดพอน้องเขาไม่เซ็นคุณฉีกกระดาษต่อหน้าน้องผมถาม
ว่าเฮ้ย คุณทำไมมันมันมีความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องทำร้ายจิตใจ
โรงพยาบาลเขาประเมินว่าน้องเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าร้ายแรงไม่ใช่เหรอ
นี่มันคือ พฤติกรรมของนักสังคมสงเคราะห์

คุณมาช่วยเหลือเหยื่อ หรือคุณมาช่วยมาช่วยเหลือหน่วยงาน

ก็หลังจากที่มาแล้วเนี่ยก็เลยได้เข้าพบกับตัวแทนของกองทัพบก

เพื่อจะส่งรายละเอียดไปให้หน่วยงานต่างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รวมถึงขั้นตอนทางทหารที่เกี่ยวกับการดำเนินคดี
แล้วก็การให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้คุณกันบอกว่าจะรอดูว่าจะช้าไหม
ส่วนประเด็นเรื่องนักสังคมสงเคราะห์ที่ฉีกเอกสาร
คุณกันก็มีการยื่นให้ตรวจสอบเหมือนกัน
ว่าการกระทำนี้เหมาะสมแล้วหรือไม่

เธอเองก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยอยู่
เพราะวันนี้ยังมีหน่วยงานของกองทัพ
ติดต่อไปที่น้องสาวของเธอเพื่อจะขอพูดคุย
แต่เธอตอบไปแล้วว่าเธอไม่ขอพูดคุยอะไรอีกแล้ว
แล้ววันพรุ่งนี้คุณกันจอมพลัง
ก็จะพาเธอไปที่สพเมืองชนบุรี

แล้วก็จะพาไปกระทรวงยุติธรรมขอชุดคุ้มครองพยานเลย
เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาเธอบอกมีทหารบุกมาที่บ้านด้วย

เธอเลยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยค่ะ
นี่คือเรื่องราวจากฝั่งของผู้เสียหายคือฝั่งของผู้หญิงคนนี้

กองทัพภาคที่หนึ่งออกมาชี้แจงประเด็นนี้เหมือนกัน
บอกว่าจากประเด็นเรื่องทหารยศสิบเอกทำร้ายร่างกายภรรยา
แล้วก็บอกว่าหน่วยงานต้นสังกัดมีการคมคูมีการให้การช่วยเหลือต่าง
คือเขาบอกว่าคือหลังจากที่ทราบเรื่อง
หน่วยงานต้นสังกัดก็ช่วยเหลือผู้เสียหายก็คือฝ่ายหญิงแล้วนะ
ด้วยการนำเข้ารักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม

และลงโทษทางวินัยกำลังพลขั้นต้นด้วยการสั่งขัง สามสิบ วัน
ส่วนโทษสถานอื่นเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณาของคณะกรรมการ
สำหรับคดีทำร้ายร่างกายอันนี้ถือเป็นเรื่องส่วนตัวของคู่กรณี
มีการประสานตำรวจแล้วให้ดำเนินคดีเป็นไปตามกฎหมายได้เลย
และมีการดำเนินการติดตามส่งคืนรถมอเตอร์ไซค์ให้กับผู้เสียหายด้วยตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม
และจะดำเนินการเยียวยาตามความเหมาะสม
ในท้ายการชี้แจงกองทัพบกภาคหนึ่งบอกว่ากองทัพกองทัพภาคที่หนึ่งบอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุกำลังพลใช้ความรุนแรงต่อบุคคลในครอบครัวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
คือถ้าชี้แจงให้ผู้เสียหายหรือว่าครอบครัวเขาได้ฟังได้เข้าใจตั้งแต่แรก
ก็อาจจะไม่ได้บานปลายขนาดนี้ก็ได้
พอเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ต้องมาร้องขอความช่วยเหลือจากที่ต่างใช่ไหม ใช่ค่ะ